นอกจากจะชอบทำดีช่วยเหลือสังคมแล้วนะคะ
เรื่องครอบครัวเรื่องความรักแต่คุณพ่อคุณแม่นี่ก็ที่หนึ่งมากเลยค่ะ
คือเมื่อวานนี้นะคะพี่ปินก็ได้ทำบุญครบรอบวันเสียชีวิตนะคะของคุณแม่ปรางทิพย์ค่ะ
แต่ลูกที่ชื่อบินคนนี้ก็ยังคิดถึงแม่ปรางทิพย์จับจิตจับใจค่ะ
โดยเมื่อวานนี้นะคะพี่บินซึ่งเป็นพี่ชายคนโตของบ้านค่ะ
ได้ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแม่ปรางทิพย์ค่ะ
เนื่องในโอกาสครบรอบวันเสียชีวิตของคุณแม่ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ
โดยปีนี้ค่ะพี่บินและครอบครัวได้ร่วมกันทำบุญถวายสังขทาน
แล้วก็ถวายเพลนะคะแด่พระพิสุสงฆ์นะคะแล้วก็สามเณร
จำนวนทั้งหมด แปดสิบหก รูปด้วยกันนะคะ
ที่วัดมหาธาตุนี่แหละค่ะที่กรุงเทพนะคะตามภาพเลยคุณผู้ชม
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ
จากครอบครัวพี่บินแล้วนะคะยังมีคนใกล้ชิดค่ะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นอยากให้คุณผู้ชมได้ดูกันก็คือ
คุณอาทองก้อนศรีทัพทิมค่ะผู้กำกับละครคู่ใจของพี่บินเนี่ยแหละค่ะ
คือก่อนหน้านี้อาทองก้อนแกล้มป่วยกระทันหันนะคะ
จนพี่บินต้องไปกำกับละครแทน แต่ทว่าล่าสุดตามภาพที่เห็น
มันย้อนแสงนิดนึงก็อาจจะไม่เห็นหน้าชัดแต่คุณอาทองก้อนเนี่ยแกหายดีแล้วนะคะ
ตอนนี้ร่างกายกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมเลยโดยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะ
ว่าการที่คุณอาเนี่ยฟื้นไข้กลับมาสดใสได้รวดเร็ว
ราวกับปฏิหารเนี่ยคือมันมีปฏิหารเกิดขึ้นจริง
ซึ่งนับว่าเป็นข่าวดีของคนในแวดวงละครนะคะ
โดยหลังจากนี้คุณอาทองก้อนก็จะกลับมาทำงานตามปกติแล้วล่ะค่ะ
ส่วนพี่บินนะคะก็ฝากอนุโมทนาบุญกับแฟนบันเทิงไทยรัฐที่ดูอยู่ตอนนี้ด้วย
เชื่อว่าวันหยุดหลายคนดูบันเทิงไทยรัฐอยู่ตอนนี้นะคะ
พร้อมกับกระซิบบอกด้วยนะคะกระซิบบอกแบบเบาเลยบอกว่า
นี่ถ้าคุณแม่ปรางทิพย์ยังอยู่เนี่ยปีนี้อายุเจ็ดสิบแปดเออ
เจ็ดสิบเจ็ด ปีแล้ว อ๋อแปดสิบเจ็ด ปีขออภัย โอ้ย เจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด
ฉันไปเจ็ดเจ็ดเลขของรถคุณนุกธนดล ย้ำนะคะว่า เอาแล้วเธอ
คุณแม่ปรางทิพย์ถ้ายังมีชีวิตอยู่เนี่ยปีนี้อายุ แปดสิบเจ็ด ปีนะคะ
แล้วคุณแม่เสียตอนอายุ แปดสิบห้า ปีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง
นี่เป็นภาพเก่าตอนที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ขนลุกอยู่เหมือนกันนะตัวเลขก็วนกันนี่แหละค่ะ